ปฏิบัติการไล่ล่าสุดระทึกของตำรวจปราบรามยาเสพติดไป
สกัดจับแก๊งลักลอบค้ายาเสพติด

และจับยาบ้าได้ล็อตใหญ่ถึงสิบสองล้านเม็ดเลย
รับสารภาพทำมาแล้วหลายครั้ง
ได้ค่าจ้างครั้งละห้าหมื่นบาท
นี่ภาพนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบุญลมภูครับ
เหตุการณ์นี้มีรถตู้จอดเติมน้ำมัน
นี่เห็นไหมเห็นไหมหลังจากนั้นเนี่ยมีกระบะของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เขาตามมาอยู่ก็เลยประกบปิดล้อมปิดหน้าปิดหลัง

แต่รถตู้ก็ฝ่าวงล้อมไปชนกระบะและขับออกไปเลย
พอรู้ตัวแล้วว่าตำรวจมานะฮะแล้วก็ถอยไปชนพุ่งไปชนรถคันที่ปิดทาง
หลบหนีไปพนักงานของปั๊มต้องวิ่งหนีเพราะว่าเดี๋ยวรถชน
ค่ะนะฮะแล้วน้ำมันก็ยังมีอยู่อะไรแบบนี้นะฮะ
ตำรวจก็เลยต้องไล่ตามไปนะฮะกระทั่งจับคนร้ายได้ข้ามจังหวัดไปนะฮะ
จากหนองบัวลำพูไปจับได้ในริมถนนที่ป่าอ้อยแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยครับ
นะผู้ต้องหาสองคนคือนายสิการทองแผ่นอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็นายกิติศักดิ์กันเกรดแก้วอายุยี่สิบสี่ปีนี่ไปซ่อนตัวในป่าอ้อย
นะฮะของกลางยาบ้ายี่สิบสี่กระสอบนับไปนับมาสิบสองล้านเมตรนะครับ
ล็อตใหญ่โตโมโหลานแล้วถ้าเกิดมันเล็ดลอดไปถึงปลายทางได้อะ
มูลค่าเท่าไหร่จะมีคนเสพอีกเท่าไหร่ค่ะนะฮะ
ผู้ต้องหาสารภาพทำมาแล้วห้าครั้งได้ค่าจ้างต่อหนึ่งครั้งเนี่ยนะห้าหมื่นบาท
ห้าครั้งห้าหมื่นเท่าไหร่นะได้เป็นแสนไปแล้วนะฮะ
สำหรับการจับกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะเนื่องจากว่าตำรวจเขาสืบทราบว่า
ผู้ต้องหาสองคนนี้ใช้รถตู้เนี่ยลักลอบขนยาบ้าจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
นะจะไปส่งในพื้นที่จังหวัดสระบุรีก็เลยวางแผนสกัดจับกลุ่มนะได้
ระหว่างทางในพื้นที่หนองบัวลำพูแล้วก็ลอยต่อไปยังพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ